คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ

ไปเป็นประธานในพิธีลงเสาเอกบ้านมั่นคง
สหกรณ์เคหาสถานบ้านมั่นคงนะคะ
ชุมชนวัดรังสิตจำกัดตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
เป็นโครงการยกระดับคุณภาพความเป็นอยู่ของประชาชนนะคะ
พัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลอง
ก็เพลงฮิตพอดี ถ้าเขาจะรักยืนเฉยเขาก็รักวันนี้ท่านนายกอารมณ์ดีค่ะ ท่านบอกว่าอย่าง